ไปเริ่มกันที่ผลการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกเมื่อวานนี้นะคะ ทีมเมืองทองยูไนเต็ดที่กำลังฟอร์มแรงค่ะ
แม้ว่าจะเหลือผู้เล่นสิบคนก็ตามนะคะแต่สุดท้ายไล่ตามตีเสมอเชียงใหม่แบ่งแต้มได้สำเร็จค่ะ
เกมนัดที่ สิบแปด แล้วนะคะ เชียงใหม่ เอฟ ซี อันดับที่ สิบห้า เล่นสั่งลารังเย้าสนามกีฬาสมโภชเจ็ดร้อย ปีเชียงใหม่
พบกับเมืองทองยูไนเต็ดที่กำลังฟอร์มแรงอันดับที่ สิบสอง ค่ะ สี่นัดหลังสุดทุกรายการชนะทั้งหมด
นาทีที่ยี่สิบนะคะเชียงใหม่ขึ้นนำก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์จากโชติพัฒน์พุ่มแก้วค่ะ
และอีกสองนาทีต่อมานะคะธีรศิลป์แดงดาเกือบจะตามตีเสมอให้กับเมืองทองได้สำเร็จค่ะ
แต่ว่าบอลกระดอนพื้นแล้วก็ไปชนเสาอย่างน่าเสียดาย
เกมมาเดือดในนาทีที่สามสิบหกนะคะเมืองทองมาเหลือผู้เล่นสิบคน
อดิศรพรมรัตน์ตัดฟาวโจนาต้า วาซูรานะคะผู้ตัดสินก็แจกใบแดงไล่ออกจากสนามค่ะ
ครึ่งแรกเชียงใหม่นำหนึ่งประตูต่อศูนย์
เชียงใหม่มีโอกาสที่จะได้ประตูขึ้นนำ สองศูนย์ นาทีที่ หกสิบเอ็ด นะคะ จากณัฐวุฒิสมบัติโยธา

และสุดท้ายก่อนหมดเวลาเพียงแค่สี่นาทีเท่านั้น
เป็นสนุการถิ่นจอมตัวสำรองนะคะที่ลงมาเป็นซุปเปอร์ซับ

เมืองทองก็บุกเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งค่ะ
ก็พลาดขึ้นเป็นที่เจ็ดชั่วคราว
แต่ว่าไม่แพ้เป็นเกมที่ห้าในทุกรายการ
ส่วนเชียงใหม่อยู่อันดับรองสุดท้ายเหมือนเดิมค่ะ

แข่งขันกันทั้งหมดสี่คู่ด้วยกันนะคะ

เวลาหนึ่งทุ่มตรงการท่าเรือ
เจอกับชนบุรีนะคะและเวลาสองทุ่มค่ะ

เป็นเกมของสองทีมท้ายตารางนะคะ
ศรีสะเกษเปิดบ้านพบกับนนทบุรีค่ะ

สิบสองนะคะศรีสะเกดออกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ค่ะ

เป็นอภิษักแก้วศรีใส

แล้วก็เป็นสกอร์เดียวที่เกิดขึ้นในพีเรียสแรก

ชุติพงศ์ สุรดิตอนันต์นะคะก็

จากการไซส์ตัวชาร์จของเฮนดริก

ศรีสะเกดก็เลยชนะไปสองประตูต่อหนึ่ง
เก็บสามคะแนนมีเพิ่มเป็นสิบคะแนนนะคะ

ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเจอกับธรรมศาสตร์ยังบัตร